ตามต่อนะคะกรณีที่เพื่อนบ้านที่เป็นเครือญาติกันเป็นน้องเขยน้องเมียกันนะคะ
ยิงกันตายที่เมื่อวานนี้จับได้แล้วที่อายุเท่ากันเลยคนก่อเหตุเจ็ดสิบสี่คนตายก็เจ็ดสิบสี่
ประเด็นคือเห็นบอกคนก่อเหตุไปตบเมียคนตายก่อนเมียคนตายก็เลยโทรเรียกสามีกลับมาเคลียร์
แล้วพอสามีกลับมาปุ๊บบอกเก่านักเหรอโดนยิงปุ๊บตายเลย
มันจะมีสีออกเหลืองนวลล้ำกันมานิดเดียว
นั่นคือเรื่องเมื่อสามสิบปีก่อนนะคะ

นี่คนยิงค่ะอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
นายสมพงศ์ค่ะมีศักดิ์เป็นน้องเขยของคนตายนะครับ
คนตายชื่อนายอุทัยถูกยิงเข้าหน้าอกข้างซ้าย
นัดนอนจมกองเลือดเสียชีวิตเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ

ตอนที่ก่อเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปถึงผู้ตายยังไม่ยังหายใจโรดินอยู่นะ
ก็พยายามยื้อแล้วแต่สุดท้ายช่วยไม่ไหวจริงนะคะ
นายสมพงษ์เองก็ไม่ได้หลบหนีรอมอบตัวแล้วก็สารภาพว่าเขาก็ยิงจริง
ภรรยาคนตายบอกว่าเมื่อวานทาสีกำแพงรั้วหน้าบ้านอยู่
นายสมพงศ์คนก่อเหตุก็เดินมาถามบอกว่า มาทาสีเลยมากำแพงรั้วบ้านเขาทำไม
แล้วเอาปากกาสีฟ้ามาขีดเส้นบนกำแพงรั้วบ้านเหมือนทำนองแบบแบ่งเส้นเขตแดนอะ
แล้วก็ชี้ให้ดูหมุดด้วยว่าเนี่ยเห็นหมุดไหมว่าหมุดอยู่ตรงไหน
เธอก็เลยลุกขึ้นยืน พอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละ
นายสมพงศ์ก็ตบหน้าข้างซ้ายเธอจนแว่นหักแล้วก็มีรอยช้ำเหนือตาซ้ายกับข้างกกหูซ้ายด้วย
เธอก็เลยโทรหาสามีบอกพ่อมันตบแม่
สามีนี่ขายติ่มซำอยู่นั่งวินกลับมาเลยนะคะ แล้วก็ถามบอกเอ้ยยังไงอะเก๋าเหรอเป็นนักเลงเหรอเท่า
ไม่ถูกกันมานานสามสิบห้าปีแล้ว ไล่ย้อนกลับไปตั้งแต่ว่าฝั่งบ้านผู้ตายเนี่ยมาขอ
เขาสร้างบ้านให้ เขาก็สร้างให้ราคาจริงนี่สี่แสนนะอุตส่าห์คิดคนกันเองสองแสนห้าไม่ยอมจ่ายเงิน ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย ครับ
ก็มาจากเรื่องไอ้ขอบเขตที่ดินนั่นแหละ
ก็ภรรยาคนตายทาสีล้ำกำแพงรั้วหน้าบ้านเขา
เขาก็เลยออกไปเตือนเนี่ยพี่อุ๋ยลองดูเท่านั้นแหละ
แค่เส้นสีแดงที่เราวงกรอบสี่เหลี่ยมไว้อะ
เขาบอกก็เนี่ยทาล้ำมาที่กำแพงบ้านเขา
เขาเตือนไปเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นทะเลาะกัน
เขาก็ยอมรับว่าเขาตบหน้าภรรยาคนตายจริง
แล้วภรรยาคนตายก็โทรเรียกผู้ตายมาช่วยเคลียร์

เขาบอกอย่าเข้ามานะมีปืนนะ

เขาก็เลยยิงสวนไปนัดหนึ่งเข้ากลางหน้าอกคนตาย
คนตายก็ล้มลงเลยจมกองเลือดเสียชีวิต
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
อ๋อ เขาปีเข้ามาหาลุง แล้วหลัง

วันนี้ค่ะภรรยาคนตายก็บอกว่าอะ
ขอชี้แจงบ้างเพราะว่าคนก่อเหตุบอกว่า
บอกว่าเรื่องที่เขามาอ้างว่าติดหนี้ในการสร้างบ้านสามสิบห้าปีก่อน

เพราะว่าสามีเธอที่ตายไปแล้วนั่นน่ะ
จ่ายค่าวัสดุไปสองครั้งครั้งละสี่หมื่นกับห้าหมื่นบาท

ไม่เอาไปซื้อวัสดุมาก่อสร้างบ้าน
ครอบครัวเธอก็เลยจ้างช่างที่อื่นมาสร้างบ้านให้ต่างหาก
จะมาทวงเงินสองแสนห้าได้ยังไงล่ะทีเนี้ย
ตังค์ป้าเป็นหนี้เขาอยู่สี่แสนห้า โอ้ยไม่มี
ไม่มีเขาเป็นหนี้เราไม่ใช่เราเป็นหนี้เขา
เรานึกว่าสามสิบกว่าปีก็ไม่เคยคุยกันนะ
ก็กับเมียเขากับลูกเขาดีคุยกัน
แต่ผัวมันไม่ดีเราก็ไม่คุยด้วย

เป็นของบ้านเอาเงินเราไปก็ส่งบ้านเขา
เราไปติดตามความคืบหน้าที่สพรัฐนาธิเบสนะคะ
ทนายโชคชัยชัยวานิชผลพร้อมกับลูกสาวคนเกาะเหตุเนี่ย
มาพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ผู้ต้องหา
คือเอายามาให้เพราะว่าผู้ต้องหาก็อายุเยอะแล้วอะค่ะ

มีปัญหาเรื่องกล่องเสียงด้วยก็ยังสอบปากคำไม่ได้มากนัก
พอพบพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ยทนายโชคชัย

ฝ่ายคนตายก็ใช้คำหยาบคายและปรีเข้ามาหา

นายสมพงศ์เองก็บอกไม่ได้ตั้งใจเจาะยิง

ถ้าตั้งใจยิงเนี่ยคงใช้มือเดียวถือแล้วจ่อไปที่ตัวแล้ว
แต่อันนี้ถือปืนสองมือเพราะยิงไม่เป็น
ตบหน้าแล้วก็แยกกันไปอยู่แล้วล่ะ
เขาไปตามแฟนเขามาบ้างรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ
เลยออกมาแล้วก็เข้ามาทำร้าย
เขาก็โชว์ให้ดูว่าเขามีปืนนะ
เขาก็ไม่หยุดเขาเข้ามาต่ออีกไง
แล้วก็มีอาการมือบวม
ไปผลักกับผู้หญิงลูกสาวเขาที่ผู้เก่าหา

ยิงปืนไม่เป็นเพิ่งยิงครั้งแรกแต่ปืนนี่ก็ เข้ากลางอกเลยนะคะ
ก็โป้งเดียวก็ตายเลยอะค่ะ
ช่วงบ่ายสามที่ผ่านมานะคะลูกสาวผู้ตายก็เดินทางไปรับร่างพ่อ
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาบำเพ็ญกุศลที่สารสองวัดชมพูเวกในอำเภอเมืองนนทบุรี
ก็ทำพิธีรดน้ำศพบรรจุร่างลงลงศพ
ทุกคนก็ร้องไห้กันอย่างเดียวเลยค่ะ
ลูกสาวบอกว่าขอยืนยันเลยว่าครอบครัวเธอเนี่ยนะไม่เคยเป็นหนี้ผู้ก่อเหตุเลย
พูดเหมือนแม่เลยค่ะว่าเขานั่นแหละที่เป็นหนี้เราเอาเงินเราไปแล้วไม่ซื้อของมาสร้างบ้าน
เราต้องจ้างช่างที่อื่นมาสร้างบ้านแทน
เขาก็บอกว่าให้โอนเงินมาเท่านี้
เท่านั้นเท่านั้นเราก็โอนเงินไปโอนทีละห้าหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งโอนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเอ๊ะ แต่ทำไม
เรามันยังเป็นโครงอยู่อะ แต่บ้านเขาอะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอนเงินให้เอาเงินเราอะไปซื้ออิฐหินปูนทรายแล้วไปสร้างบ้านมัน ทำถูกต้องไหมอย่างเงี้ยพอพ่อแม่รู้ว่าเฮ้ยมันโกงกูละนึกออกปะ เขาก็เลยแบบมันมันก็คิดค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมาเป็นแถบเลยนะคิดเพิ่ม
พ่อกับแม่บอกว่ากูไม่จ่ายแล้วแล้วกูไม่จ้างมึงแล้วด้วยก็เลยไปจ้างผู้รับเหมาคนใหม่ กำหนดการสวดอภิธรรมศพก็ตั้งไว้ห้าคืนนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด แล้ว
ก็จะมีพิธีชาปนกิจ หลังจากนั้นนะคะห้าโมงเย็นค่ะ